จากที่เกริ่นกันไปช่วงที่แล้วมาดูเลยนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกัน
เกิดขึ้นในห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาล
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนำคนเจ็บจากเหตุตีกันในงานบุญบ้างไฟค่ะ

วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ยังตามไปทำร้ายคู่กรณี
เหตุการณ์นี้ทำให้ชายพิการที่เขามารอญาติอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
บาดเจ็บเพิ่มไปคนนะคะ
ก็ยังคงมีแบบนี้กันอยู่เนี่ยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมดูภาพกันหน่อย
เนี่ยเป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช
เลิงนกทาตำบลสวาสตร์อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรค่ะ
โดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์พยายามตะโกนห้ามปราม

กระทั่งตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
เข้ามาห้ามกลุ่มวัยรุ่นก็เลยแยกย้ายกันหลบหนีไป
ผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าขณะที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสมาคมพรพระแม่เลิงนกทายโสธร
ไปส่งเคสผู้บาดเจ็บถูกทำร้ายร่างกายที่โรงพยาบาล
ประมาณตีสองที่ผ่านมาเกิดเหตุทะเลาะวิวาส
จากกลุ่มวัยรุ่นคู่อริชกต่อยกันบริเวณหน้าตึกอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ซึ่งรอปภของโรงพยาบาลและตำรวจสภ.เลิงนกทาก็ระงับเหตุได้ทัน
ก่อนที่จะลุกลามใหญ่โตขึ้นไปกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
ตำรวจจะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กด้วยบอกว่าสถานที่ราชการแบบนั้น
ยังกล้าต่อยตีกันได้โทษหนักนะครับผม
หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็มีผู้มาแสดงความเห็นจำนวนมาก
แล้วก็ประนามผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังหน่วยกู้ภัยสมาคมพรพระแม่เริงนกทา
ไปสอบถามอาสากู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้
คือวันเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นสักสิบคนไปรุมทำร้ายชายสูงอายุและพิการที่มารอญาติ
จากกรณีมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันที่งานบุญบั้งไฟภายในวัดบ้านโคกสูงตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาค่ะ
เหตุการณ์เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีการทำร้ายร่างกายกันในงานหมอลำเขาก็ไปช่วยค่ะ
ไปถึงที่เกิดเหตุไปเจอคนเจ็บเป็นชายอายุสามสิบเก้าปีมีแผลถูกตีที่ศีรษะ
ก็เลยนำตัวมาส่งโรงพยาบาลทีนี้พอมาถึงก็มีญาติคนเจ็บมารอที่โรงพยาบาลแล้ว
ขณะเดียวกันกลุ่มวัยรุ่นตามมาอีกค่ะตามเข้ามาทำร้ายร่างกายชายพิการจนบาดเจ็บ
ต่อมาตำรวจก็คุมสถานการณ์เอาไว้ได้ส่วนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยหลบหนีไปค่ะ
บอกด้วยนะคะว่าเช้าวันนี้เนี่ยญาติของผู้บาดเจ็บไปแจ้งความแล้วนะคะ
ก็เลยสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่น
ที่อยู่ในคลิปมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ